ก็ว่ากันด้วยเรื่องใหญ่ที่บอกท่านผู้ชมไว้นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่ลบบุรี
มีชายคนหนึ่งบุกเข้าไปฉุดหญิงสาว

ภาพจากกล้องวงจรปิดเนี่ยจับไว้ได้หมดนะครับท่านผู้ชมครับ
นี่ครับแล้วน้องชายของหญิงสาวที่ถูกฉุดไป

ค่ะทางครอบครัวก็บอกว่าตอนนี้ยังติดต่อไม่ได้เลย

ทางคุณแม่ก็ให้ข้อมูลกับทีมข่าวของเรา
บอกว่าคาดว่าจะเป็นผู้ชายคนหนึ่ง

นี่ฮะภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตอนตีสาม
ของวันที่ยี่สิบสามมกราคมที่ผ่านมานะครับ
ผู้ที่โพสต์ในเฟซบุ๊กเนี่ย
ชื่อในเฟซบุ๊กก็คือมแมลบบุรีนะ
เป็นน้องชายของพนักงานสาวของ๗๑๑แห่งนี้นะครับ
ซึ่งเป็นเซเว่นสาขาที่ถนนนเรสวนตะบนเขาสามยอด

พร้อมกับให้ข้อมูลว่าพี่สาวทำงานอยู่ที่
เว่นสาขาเอราวันลบบุรี
มีผู้ชายมาฉุดพี่สาวออกไปจากร้าน
ตอนแรกคิดว่าเป็นเจ้าหน้าที่มานำตัวพี่สาวไปสอบปากคำที่โรงพัก

พร้อมกับตั้งคำถามว่าพี่สาวของตนอยู่ที่ไหน
ทำไมถึงทำกันขนาดนี้ตอนนี้จะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้

โดยบอกว่าคนที่ทำเนี่ยคืออาสานะ
แต่ว่าตอนนี้ข้อมูลที่ปรากฏก็คือเป็นอาสาของตำรวจนะฮะ

ส่วนหญิงสาวเนี่ยเป็นหญิงวัยสามสิบสองปีชื่อว่านางสาวศิระธาดานะครับ
จนถึงณขณะนี้ยังไม่ทราบว่าเป็นยังไงบ้าง
แม่ก็ไปแจ้งความไว้ที่สพเมืองลบบุรี
ค่ะทางคุณแม่เนี่ยบอกว่าลูกสาวเป็นคนดีนะคะ
เคยมีครอบครัวมาแล้วแต่ก็เลิกรากันไป
เมื่อช่วงเดือนกว่าให้แม่ไปอยู่ด้วยที่บ้าน
เพราะว่ามีผู้ชายคนนึงชื่อหม่อง
เป็นอาสาตำรวจบ้านในตำบลเขาพระงาม
เข้ามาผัวพันเพราะว่าลูกสาวเนี่ยเคยไปอบรมด้วย
มองคนนี้เคยพูดจาในลักษณะข่มขู่ลูกสาว
ลูกสาวก็กลัวว่าไม่ปลอดภัย

แล้วก็สังเกตเห็นนะคะว่ามีอาสาคนนึง
แต่คุณแม่บอกว่าไม่แน่ใจว่าสังกัดหน่วยงานไหน
ขับรถก็มีขี่รถจักรยานยนต์ก็มี
คอยตามคอยวนดูคอยตามอยู่แบบนี้หลายครั้ง
ก็ไปดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ

แต่ในหม่องอาจจะไม่ได้ทำคนเดียวนะคุณภาคภูมิ

อาจจะมีอีกคนนึงรออยู่บนรถนะคะ
แต่พอเห็นเหตุการณ์แบบนี้ก็ตกใจ

พอเห็นลากผู้หญิงออกมาก็ลงจากรถ
แล้วก็ไปให้ปากคำกับตำรวจด้วยนะคะ

ทางคุณแม่บอกว่าเป็นห่วงลูกสาวมาก

กลัวว่าจะถูกทำร้ายจนเสียชีวิต
คือเพื่อนของ ผู้หญิงที่ถูกเอาตัวไปเนี่ย
เขาบอกว่าในหม่องมีครอบครัวแล้วนะ

เพราะว่าตัวลูกสาวของคุณแม่เนี่ยก็เป็นคนหน้าตาดี เนี่ย อืม
แต่ว่าตัวผู้หญิงก็รู้ว่าในหม่องมีครอบครัวแล้ว

แม่ต้องไปส่งที่ทำงานทุกวัน
แล้วก็สุดท้ายคาดว่าน่าจะมาก่อเหตุนี้

ตอนที่มาเนี่ยมีเพื่อนขับรถมาให้เพื่อนก็อาจจะไม่รู้ว่ามาทำอะไรนะฮะ
พอเห็นว่ามีการฉุดผู้หญิงมาอย่างนี้ก็เลย ลงจากรถเลย

ข้อมูลล่าสุดจากทางผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดลบบุรีนะครับ
พลตำรวจรีชัยวัดอรัญญวัฒน์ ท่านก็ยืนยันข้อมูลนะฮะ
บอกว่าผู้ก่อเหตุคือในหม่องวัยห้าสิบสองปีนะครับ
เป็นชาวลบบุรีนี่แหละเป็นอาสาสมัครประจำหมู่บ้าน
แล้วก็จะคอยมาร่วมงานกับตำรวจอยู่บ่อยครั้ง
ก่อเหตุหญิงสาวไปจากร้านสะดวกซื้อในพื้นที่ตำบลเขาสามยอดนะครับ
ตัวในหม่องนั้นเจ้าหน้าที่รู้จักหน้าตาเป็นอย่างดี
เนื่องจากในหม่องมาเป็นอาสาสมัครประจำหมู่บ้านมาร่วมงานกับตำรวจอยู่บ่อย
หลังเกิดเหตุตำรวจตามไปที่ที่พักของนายหม่องแต่ไม่เจอตัว
ว่าตอนนี้ก็คงจะพาหญิงสาวไปกบดานอยู่ที่แห่งใดแห่งหนึ่ง
ชุดสืบสวนกำลังเร่งติดตามตัวอยู่นะฮะ
เพราะว่าก็เกรงเหมือนกันว่าตัวประกันจะถูกทำร้าย
ค่ะ เดี๋ยวเราคุยกับคุณแม่ดูหน่อยไหมคะนะคะ
ตอนนี้คุณแม่อยู่ในสายกับเราเดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์สดทางโทรศัพท์เกี่ยวกับเหตุการณ์นี้ล่ะค่ะ

สวัสดีครับสวัสดีครับคุณแม่ครับ ครับ จ้ะ
ความคืบหน้าล่าสุดนี่เป็นยังไงบ้างครับคุณแม่ได้ทราบข่าวของลูกสาวว่ายังไงบ้างครับ
ยังไม่ได้ข่าวเลยค่ะครับค่ะจ๋า
คุณแม่คะได้ข้อมูลเพิ่มเติมจากตำรวจไหมคะเพราะว่าล่าสุดเห็นตำรวจ

ยังเลยใช่ไหมคะคุณแม่เคยเห็นในหม่องไหมหน้าตาเป็นยังไง

คุณแม่เคยเจอในหม่องมาก่อนไหมครับ

ลักษณะเป็นยังไงคะ ครั้งเดียวค่ะ
ณะพฤติกรรมของเขาเป็นยังไงครับตอนที่ ได้เจอ เจอ เจอครั้งเดียว เจอครั้งเดียวค่ะ เจอครั้งเดียว
ลูกสาวเคยเล่าให้ฟังว่ายังไงบ้างไหมฮะเรื่องของในหม่องเนี่ยครับ
คุณแม่ค่ะ
คุณแม่คุณแม่ตอนนี้ดูไทยรัฐทีวีอยู่ทางทีวีใช่ไหมครับ
บกวนคุณแม่เบาเสียงทีวีก่อนนะครับจะได้ฟังเสียงเราจากทางโทรศัพท์นะฮะ
ไม่งั้นเดี๋ยวเสียงมันจะย้อนไปย้อนมาคุณแม่จะไม่ค่อยได้ยิน
เดี๋ยวมันจะช้านิดนึงนะคะถ้าเกิดฟังจากทีวีค่ะคุณแม่
เปิดภาพไว้ก็ได้ครับแต่ว่าเบาเสียงทีวีไปเลยครับ
คุณแม่ค่ะขอถามแบบนี้ค่ะเรื่องของในหม่องเนี่ยค่ะ
เพราะว่าตำรวจเองก็บอกว่าก็น่าจะเป็นในหม่องนี่แหละนะคะ
ตามไปที่พักของในหม่องแล้วแต่ว่ายังไม่เจอ
คุณแม่เคยเจอในหม่องหนึ่งครั้งลักษณะเป็นยังไงบ้างคะคุณแม่
อ้วนๆเตี้ยๆหัวหงิกๆค่ะ
เห็นคุณแม่บอกว่าเคยเห็นว่ามีคนสะกดรอยตามลูกสาวด้วย
ขับรถก็มีขี่รถจักรยานยนต์ก็มีคุณแม่เล่าให้ ฟังหน่อยได้ไหม คะ ใช่ ค่ะ

แต่ก็รู้ว่ามีคนตามแต่เขาชอบแบบอยู่
เขาอยู่ในรถรถใหญ่ไงคะเรามองไม่เห็นมันเป็นฟิล์ม

เพราะรถเขาจะตามบ่อย
ดูลักษณะจากภาพในกล้องวงจรปิดในวันเกิดเหตุแล้วเนี่ย
คุณแม่คิดว่าใช่ในหม่องไหม ใช่

คือใช่เลยใช่ไหมก็ตรงกับที่ตำรวจบอก
ค่ะทีนี้ลูกสาวเคยเล่าเรื่องในหม่องให้คุณแม่ฟังไหมคะ
ไม่ค่ะเขาทำงานอะไรนะเขาเรียกอะไรอาสาร่วมกันนะคะ

แต่ลูกสาวรู้สึกไม่ปลอดภัยเหรอคะคุณแม่ที่ขอ ให้คุณแม่ ไปส่งที่ทำงาน ใช่ ค่ะ เขา
ก็เลยบอกว่าไม่ไม่ทำแล้วแม่แต่คนนี้เขาบังคับ
เขาชอบให้ไปอะไรล่ะเรียกออกตรวจด้วยอะไรอย่างนี้นะคะ
หน่วยเดียวกับชุดเดียวกับที่ในหม่องเนี่ยอยู่
พอในหม่องมาติดพันธุ์แต่ลูกสาวแบบไม่อยากยุ่งด้วยแล้ว

ค่ะเขาไม่อยากยุ่งค่ะเขาไม่ยุ่งเลยล่ะค่ะ
เพราะเขาจะต้องดูแลครอบครัวคือคุณแม่
เขาเป็นเสาหลักให้ครอบครัว
หลังจากคุณแม่ไปแจ้งความทางตำรวจ
ให้ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมถึงความคืบหน้าอะไรบ้างไหมคะ
ก็ให้ค่ะก็บอกว่า

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่ช่วงคืนไหนนะครับคุณแม่ครับ

ยี่สิบสามค่ะแม่ก็เบอร์ไปหมดแล้วเนี่ย
ก็คือวันเช้ามืดวันอังคารใช่ไหม

ใช่ค่ะเพราะว่า ครับ
มาเพราะว่าแม่จะต้องติดต่อลูกตลอด

มีการโพสต์เรื่องราวนี้ผ่านทางโลกโซเชียลนะคะคุณแม่
มีใครให้ ข้อมูลอะไรเพิ่มเติมทางโซเชียลด้วยไหมคะ จ้า
คนช่วยกันตามหายังไงบ้างไหมคะ

ทั่วอาทิตย์เลยไม่ไม่มีคำที่ว่าเจอเลยค่ะเนี่ย

ทางเพื่อนของลูกสาวคุณแม่ได้คุยบ้างไหมคะว่า
เขามีข้อมูลอะไรกันบ้างไหม
ลูกสาวไม่ค่อยยุ่งกับใครค่ะ

ครับ เขาเป็นคนไม่เที่ยว

ตั้งแต่ ยี่สิบสาม มกราคมตีสามครึ่งนี่ ยี่สิบห้า มกราคม
ความรู้สึกของคนในครอบครัวคุณแม่คุณแม่รู้สึกยังไงบ้างนะตอนนี้ค่ะ

แม่ระวังตัวแม่ก็งงเหมือนกันว่าระวังตัวอะไร
เหรอคะลูกสาวบอกคุณแม่ให้ระวังตัวด้วยเหรอคะ?

เนี่ยคืนสุดท้ายนี้ไปส่งปุ๊บ
แม่ สวัสดีค่ะแล้วแม่ก็ระวังตัวหน่อยนะครับ
เลยแม่ก็เลยก็จะขอลูกกลับอะ
ว่าเอาลูกกลับไปด้วยหยุดงานสักวันไหมลูก
เขาไม่ยอมหยุด
วันนั้นลูกต้องเข้าเวรกี่โมงถึงกี่โมงที่คุณแม่ไปส่ง
เข้าสี่ทุ่มค่ะแม่ก็ไป
ก็ไปส่งสี่ทุ่มค่ะตาม
ทุ่มจะสี่ทุ่มนี่แหละค่ะแล้วก็

รีบวิ่งเข้าไปไปลูกไป

จ้ะแล้วลูกสาวก็วิ่งเข้าไปในเซเว่น
ก็บอกว่าแม่คะสวัสดีค่ะแล้วก็เจอกันตอนเช้านะคะ

ตีสามครึ่งก็เกิดเหตุ วันนั้นก็สุดท้ายเลย ค่ะ

แม่จะรับอีกทีก็ไปแล้ว
ที่ลูกสาวจะเล่าให้ฟังว่าให้แม่ระวังตัวเนี่ย

เคยพูดจารักษณะข่มขู่
หรือบอกว่าจะมาฉุดหรือจะพาไปอะไรอย่างนี้ไหมฮะ
ไม่ค่ะเขาพูดจะฆ่าเลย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
เนี่ยลูกจนขอวอนทุกทุกอย่างแล้วค่ะ ก็ช่วยกันไม่ทันเนี่ยเขาก็ไม่ช่วย
เขาก็ไม่ถามเขาบอกเหตุไม่เกิดเลย ไม่มีอะไรหรอก
เขาพูดอย่างเงี้ยค่ะ ครับ คุณแม่ครับต้องขออนุญาตถามหน่อยแล้วกันนะฮะ
เพื่อความชัดเจนด้วยนะครับในหม่องเนี่ย
มาชอบลูกสาวคุณแม่มาติดพันธุ์อะไรแต่ว่าลูกสาวไม่เคยไปยุ่งเกี่ยว
ไม่เคยให้ความหวังไม่เคยไปคบหาอะไรด้วยใช่ไหม
ไม่มีค่ะส่วนมากจะมาหาแม่แม่ไม่รู้ตรงเนี้ยค่ะ อืม
รถวันที่มาดักแล้วก็ฉุดตัวลูกสาวคุณแม่ไปเนี่ยมีใครบอกไหมครับว่าเป็นรถอะไรยังไง
แม่แม่ขับรถออกจากลูกอะเห็น รถเหมือนเหมือนรถอะไรนะครับ
วอเต็กตึงที่เขาเคยขับนั่นแหละค่ะ รถกระบะอย่างเงี้ยเหรอรถรถกระบะของอาสาอย่างเงี้ยเหรอครับ
จ้ะจอดอยู่ทางฝั่งขนุนนะคะฝั่งทางอะไรนะไก่อะ
ที่ว่าโลตัสอะไรทางนู้นล่ะค่ะหลบอะ
แล้วก็บางทีเขาจะเอารถสีขาวหมายเลขหนึ่งหกเจ็ดอะไรของเขานี่แหละค่ะ
ครับตามแล้วก็เห็นมีอีกคันนึงก็สีบอลอะไรอย่างเงี้ยเขามีหลายคันอะอืม
มองดูแล้วว่าโอ้โหโดนตามแล้วล่ะแม่ก็เลยระวังตัว
คุณแม่คะช่วงรถที่ สะกดรอยตามลูกสาวอะ ค่ะ จ๋า อา
อยากให้คุณแม่เล่าให้ฟังหน่อยว่ามีรถลักษณะไหนยังไงบ้าง

เผื่อใครเห็นรถลักษณะคล้ายแบบนี้จะได้แจ้งกันได้

ที่ออกไปคือรถสี สี อ่า
นั่นแหละค่ะที่ขับออกไปนั่นแหละค่ะ

มันจะมีนะคะมีรถวิ่งออกไปเลย
ช่วงลากออกไปริมนู้นนะคะ

ใช่ค่ะคันนี้แหละค่ะดู ตลอดค่ะ แล้วก็ เขาใช้รถปอเต็กตึงบ้างมา ดูแล้วก็ ส่วนมากจะใช้พวกอาสาดูเยอะ ชุดเขานั่นแหละค่ะ ครับคืนนั้น อืม อืม ครับคืนที่เกิดเหตุ
เขาขับไปเองไหมฮะหรือว่ามีเพื่อนขับไปให้
เห็นว่ามีกันสองคนมั้งคะ
และอีกคนนึงปล่อยลงกลางทางนะคะ
ก็แสดงว่าเพื่อนไม่ไปด้วยเขาไปกับลูกสาวคุณแม่แค่สองคน

ได้กลับไปถามทาง ตำรวจพูดนะคะคนที่เจ้าของเรื่องนะคะ
ได้กลับไปถามทางอาสงอาสาพวกเพื่อนของเขาไหมครับ

ไม่มีค่ะมีแต่คอยแบบเนี่ยคอยดูอีกอะ
ว่าจะออกไปยังไงอะไรไง

สิ่งที่เป็นห่วงที่สุดณขณะนี้คืออะไรครับคุณแม่
ตอนนี้อยากให้ลูกกลับมาที่สุดแล้วขอให้ลูกปลอดภัย

วอนสื่อนิดนึงช่วยหน่อยค่ะช่วยตามนิดนึง
เพราะเขาเป็นเด็กดีมากเขาอ้อนวอนเท่าไหร่ก็คือ
เขาเป็นเสาหลักให้ครอบครัวแม่ช่วยเขาไม่ได้
ค่ะ ขนาดช่วยแล้วอะเนี่ยช่วยเป็นเดือนแล้วนะคะ
แม่สู้หนูไหวไหมแม่ส่งหนูไหวไหม
แม่ก็บอกไหวลูกไหวไหวก็ตามช่วยลูกตลอด
แม่ไม่คิดว่าเขาจะไวเกินไป
ค่ะ เดี๋ยวเราจะตามเรื่องให้ต่อค่ะ คุณแม่ จ้ะ
ตอนนี้เราก็ขออนุญาตขึ้นภาพลูกสาวคุณแม่
เผื่อใครเห็นได้แจ้งข้อมูลแจ้งเบาะแสนะคะคุณแม่คะ

ค่ะขอบคุณคุณแม่ที่มาให้ข้อมูลกับเราค่ะ
ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ ขอบคุณมากนะคะ ข้อมูลจากคุณแม่นี่ก็คือในหม่องเนี่ยตามมานานแล้ว ตามมาตลอดแล้วรถ
ขู่ฆ่าด้วย แล้วรถที่ใช้ตามก็เป็นคันเดียวกับที่ก่อเหตุที่เห็นในคลิปภาพจากกล้องวงจรปิดด้วย ครับ